มหาสารคามนะครับหอพักแห่งนี้
นี่นี่นี่ ทำไม?

นายเหมือนชายต่างฮ่า

จะไม่ร้องได้ยังไงตีสองกำลังอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำมองขึ้นไปเอ้า

ตรงบานเกร็ดที่มันระบายอากาศในห้อง
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นเสียงของนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ในตะบนท่าขอนอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
เธอน่ะอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเหลือไปเห็นโทรศัพท์สอดเข้ามานะครับ
แอบถ่ายแน่ฉันร้องกรี๊ดล่ะ
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายครับแล้วก็รีบวิ่งไปที่มอเตอร์ไซค
แล้วก็ขี่ออกจากหอพักไปเลย

พบว่าห้องที่นักศึกษาพักอยู่อยู่ชั้นหนึ่ง
นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ที่ที่มันวิ่งออกมาเนี่ย
แล้วห้องน้ำเนี่ยอยู่หลังหอพัก
ห้องน้ำมันจะมีแบบที่น้ำแข็งบอกเลย

อุ้ยเล่มพี่แล้วมันหายไปอันหนึ่งด้วย
ที่เป็นกระจกหายไปเป็นรูให้แบบยื่นมือเข้าไปได้เลย
นี่ไงนะครับไม่รู้ถูกถอดหรือยังไง
ตรงนี้สูงจากพื้นตั้งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะ

ผู้เสียหายเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุนะ

สังเกตเห็นแล้วโทรศัพท์มือถือมันสอดเข้ามาทางช่องระบายอากาศครับ
เธอตกใจตะโกนขอความช่วยเหลือ
คนก่อเหตุมันก็วิ่งหนีเพื่อนในหอพักก็ออกมาดู

เข้าแจ้งความกับตำรวจสพกันธรวิชัย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
เนื่องจากเกรงว่าผู้ก่อเหตุจะกลับมาอีก
และอาจจะนำคลิปวิดีโอไปเผยแพร่

ถ่ายเห็นอะไรตอนไหนไปบ้าง
คือไม่รู้ตอนที่อยู่ในห้องน้ำทำธุระอะไรอยู่ด้วย

นายจิระฉัดบัวสายเจ้าของหอพักเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อสองเมษายน

ผู้ชายวัยรุ่นขี่รถจักรยายนเข้ามา
แล้วก็มาเดินวนเวียนวนเวียนในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ

ไปรถคนนั้นทีไปรถคันนั้นที
ไปหยิบจับจับรถคนอื่นเขา

ถ้าไม่ล็อกจะจะทำอะไรหรือเปล่าผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะ
แต่พฤติกรรมของท่านพฤติการท่านเป็นอย่างนี้
แล้วปรากฏว่าพอไปถึงตรงนี้ปั๊บ

คงได้ยินเสียงอาบน้ำก็เลยเข้าไปเอาดูอันนี้เนี่ย

แล้วเลิกลักเลิกลากมองซ้ายมองขวา

ถ้าเกิดในมอเตอร์ไซค์นั้นมีของมีค่าอะไรคงหยิบ ไปอะ เออ

เห็นตอนที่ไปส่องกล้องถ่ายผู้หญิงแบบนี้
ตำรวจสพกันธรวิชัยครับ
ผมว่าวันนี้ผมจะได้อ่านข่าวตอนเย็น